น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตะมนตกกตูม

เรื่องราวต่างนอกจากเรื่องของคดี

ใช่ค่ะเราพยายามติดตามความคืบหน้าทางคดีให้ต่อเนื่องนะคะ
คือทางเจ้าหน้าที่เองก็ทำงานกันต่อเนื่องตลอดทุกวันนะคะ

แต่ว่าตอนนี้ความเคลื่อนไหวทุกวันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร

ป้าทินนี่เป็นชาวบ้านที่อยู่บ้านเกษตรสมบูรณ์

ทินเนี่ยขึ้นไปหาเห็ดกับน้องสาวไปตั้งแต่บ่ายเมื่อวานแล้วหายไปเลย
ใช่ค่ะบนภูกระโล้นก็ใกล้กับภูเหล็กไฟจุดที่พบศพน้องชมพู่อะค่ะ
อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนเหมือนกันนะฮะ
ป้าทินวัยห้าสิบเจ็ดปีชาวบ้านเกษตรสมบูรณ์

ต่างคนก็ต่างบอกกันเอาละลงกันได้แล้วนะฝนจะตก
ไปกับเพื่อนเพื่อนก็นึกว่าปะทินลงมาแล้ว

คราวนี้ป้าทินไม่ลงมา หากันทั้งคืน ใช่
ประมาณตีหนึ่งเจ้าหน้าที่ไปเจอ
แล้วก็พาป้าทินเนี่ยลงมาถึงบ้าน
นี่ที่บ้านที่เขาก็รอกันนะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพวินาทีนะครับ
ที่ประทินกลับมาถึงบ้านเมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ไปอยู่ทับ ไปฮอดทับพูดแล้ว ตอนหนองควายไปแล้วฮอดสิเป็น

ลงไปนอนอยู่แต่อันห้องห้วยแล้ว จากไอ้หัวยังหลงก็
ก็ไม่รู้จักเลย ณ ตอนนั้นในใจคิดไงบ้างแม่ตอนที่หายตัว
ตอนที่หายนะคิดว่าหลง หลงแล้ว หลงแล้วก็แลน
เต้นอะไรแบบนี้เนี่ย ในใจ

ก็เจอโทษมาห้าเลน เลนหาอันนี้แล้วนี่ กลัวไหมครับ แล้วทำไมถึงเดินทำไมถึงเดินหลงไปฝั่งนู้นนะครับแม่ ทำไมถึงเดินหลงไปฝั่งนู้น ฮะ

เดินเดินหลงทิศไปเรื่อยอย่างนี้เหรอ
เดินไปเรื่อยแลนวิ่งไป
นี่ฮะโชคดีมากที่หากันเจอ

เพราะถ้าฟังจากป้าทินเนี่ยนะคุณเข็มมาสอน
ช่วงเย็นเย็นค่ำพอหลงแล้วหาน้องสาวไม่เจอแล้ว
ก็ได้แต่เดินแต่วิ่ง ค่ะ ไปเรื่อยจนไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนอะ
จริงค่ะแล้วก็ไหนจะมืดด้วยอะไรด้วย
ก็ไม่รู้ว่าทางออกทางไหนแล้วอะณตอนนั้นน่ะ

นี่ดมแอมโมเนียจะเป็นลมนะคะอ่อนเพลีย
กลับมาตีหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ไปหาจนเจอนะครับ
แล้วก็พาลงมาที่บ้านเนี่ยน้องสาวก็กอด
เรื่อยอะนี่ฮะเดี๋ยววันนี้คุณป้าเป็นอย่างไรยังไงเนี่ย

มีเรื่องของปลาส้มด้วย สุนัขของน้องชมพู่อะ ใช่
นี่ยังไม่กลับบ้านเลยปลาส้มเนี่ยนะเดี๋ยวค่อย
ทินคือนางทินเชื้อคมตานะครับ
ชาวบ้านที่บ้านกกตูมนะแต่ว่าอยู่บ้านเกษตรสมบูรณ
อยู่ที่ตำบลกกตูมอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
เมื่อคืนนี้หากันอยู่หกชั่วโมงกว่า
สุดท้ายแล้วก็เจอนะฮะกลับมาอ่อนเพลีย
แต่ว่าก็ปลอดภัยดี
นะครับ นี่ฮะ ต้องดื่มน้ำดื่มท่าเอาแอมโมเนียให้สูดดมกัน
ทินเมื่อวานนี้ไปเก็บเห็ดกับน้องสาว
บนพื้นที่เขาของอุทยานแห่งชาติภูผายน
แต่ว่าเป็นฝั่งเขาภูกระโล้นจะอยู่ทางฝั่งบ้านของพระทิน
ห้วยวังฮีนะเป็นจุดเชื่อมต่อกับภูเหล็กไฟ
แล้วหายตัวไปนะครับ ต้องระดมกำลังกันค้นหานะครับ
ไปเจอตัวที่ริมห้วยแถวทัพควายห่างจากภูกระโล้น
ไม่ไกลมากนักนะครับเจอตอนตีหนึ่งเมื่อคืนนี้
แล้วก็พาลงมา เราไปลำดับเหตุการณ์ดูหน่อยนะครับ
เรื่องของประทินที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ตั้งแต่ขึ้นไปหาของป่าไปหาเห็ดจนหายตัวไปแล้วกลับมาที่บ้านเนี่ยนะครับ
ทุกผู้ชมครับ น้องสาวของป้าทินชื่อนางดอนตานศรีแนนนะครับ
คนที่เข้าไปสวมกอดป้าทินเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนบ่ายโมงนะ
ก็ได้ชวนกันไปหาเห็ดที่ภูพภา แถวภูกระโล้นฝั่งภูกระโล้นนะครับ
แต่ตรงนั้นเป็นจุดเล็กลงไปเขาเรียกภูพภา โดยทางพี่สาวก็คือป้าทินเนี่ยออกไปก่อน
เดินออกจากบ้านผู้ใหญ่บ้านไป ส่วนตัวนางดอนตานที่เป็นน้องสาวป้าทิน
เก็บเสื้อผ้าเก็บรองเท้าที่นาก่อนแล้วก็ตามไปที่หลัง
คล้อยหลังกันสักประมาณสิบห้านาทีนี่นะฮะเป็นอย่างนี้นะครับ
หลังจากนั้นป้าทินก็โทรมาหาน้องสาวตอนสิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาที
บอกว่าโอ้โหตอนนี้ได้เห็ดเยอะแล้วนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ลำห้วยภูพภาเลย
แล้วก็เดินไปเจอกัน พอไปเจอกันทีนี้ต่างคนก็ต่างแยกกันเก็บเห็ดอีก
หาเห็ดอีกก็ตะโกนตะโกนคุยกันตลอดพื้นที่แถวนั้นตะโกนคุยกัน
ช่วงหาเห็ดเก็บเห็ดแยกกันเนี่ย จนสี่โมงเย็น
น้องสาวบอกว่าป้าทินเนี่ยตะโกนบอกว่าเออกลับเถอะ ฝนมันจะตกแล้วใกล้ค่ำแล้วด้วย
น้องสาวก็เอากลับก็กลับต่างคนก็ตอนนั้นแยกกันเก็บเห็ดคุณเขียนมาสอน
พอได้ยินบอกว่ากลับกันเถอะ ก็เลยกลับน้องสาวก็คิดว่าต่างคนก็ต่างเดินลง
แล้วเดี๋ยวคงไปเจอกันที่บ้าน พอสิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที
ตอนนั้นน้องสาวถึงบ้านแล้วนะ ป้าทินยังไม่กลับมาถึงบ้านอีก
โทรไปหาโทรไม่ติดจนทุ่มนึงฮะก็โทรหาลูกชายของป้าทิน
น้องสาวโทรไปหาหลานหลานบอกนี่แม่ยังไม่กลับเข้าบ้านเลย
นี่ฮะทีนี้ก็เลยไปบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศเสียงตามสาย
เชื่อว่ายังไงคงหลงอยู่ในป่าแน่นอนยังไม่ลงมาสักทีนึง
ตอนนั้นก็ค่ำแล้วนะครับก็ระดมคนกันออกตามหา
ทั้งคนในพื้นที่บ้านกกตูมมาถึงบ้านกกอกนะที่หมู่บ้านของน้องชมพู่อะ
คุณพ่อน้องชมพู่นายอนามัยวงศรีชาทราบข่าวก็ออกตามหาด้วยนะครับ
ขึ้นไปตามหากันขึ้นไปจากจุดนั้นจุดนี้
ที่จะขึ้นไปยังฝั่งภูกระโล้นในจุดที่เขาบอกว่าประทินขึ้นไปหาเห็ดได้
พยายามโทรหากันด้วยโทรยังไงก็โทรไม่ติด
โทรไปไม่มีสัญญาณตอบรับเลย สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนตอนนั้นก็ไปกับชาวบ้านละแบ่งกำลังกันออกเป็นกลุ่มเริ่มเดินปูพรมค้นหาตะโกนเรียก
ประทินไปตลอดทาง จนนู่นแหละครับทุกผู้ชมครับหากันแบบไม่หยุดเลยนะครับ
เที่ยงคืนครึ่งกลุ่มที่เดินตามหากันเนี่ยมีกลุ่มหนึ่ง
บอกว่าได้ยินเสียงคล้ายผู้หญิงตะโกนร้องแบบวู้โว้อะไรอย่างเงี้ย
ส่งสัญญาณตอบกลับมานะครับเหมือนกับเขาพยายามจะตะโกนบอกว่าเขาอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่ง
ตรงจุดที่หากันอยู่เนี่ยแต่น้ำเสียงดูอ่อนเพลีย ตอนนั้นเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนครึ่ง
แล้วก็เดินตามเสียงกันจนไปเจอป้าทินตอนตีหนึ่ง ตีหนึ่ง
เจอนะฮะที่จุดที่เขาเรียกว่าจุดทับควายนะห่างจากบ้านกกตูมสักสามกิโลเมตรกว่า
ปะทินขึ้นไปสามกิโลกว่านะฮะจุดทับควายแถวนี้มันจะเป็นลานกว้าง
ชาวบ้านเขามักจะปล่อยควายขึ้นมาปล่อยวัวขึ้นมาแล้วก็มาหากินย่าอะไรแถวเนี้ย
แต่มันจะเดินขึ้นเดินลงเดินกลับของมันได้ เจ้าหน้าที่พาตัวป้าทินลงมาถึงที่บ้านนะครับ
มาถึงญาติญาติชาวบ้านก็โอ้โหปรบมือต้อนรับดีใจกัน
ประทินบอกว่าหลังจากรู้ตัวว่าหลงป่าตอนนั้นสับสนไปหมดสติปั่นป่วนไปหมด
เพราะตอนนั้นก็ไม่รู้จักทางแล้วว่ามันไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ทั้งฝนทั้งลมไม่รู้ทิศทางแล้ว ในใจก็ยังคิดว่าขอให้มีคนตามหาจนเจอเถอะ
ถ้าไม่เจอนี่สงสัยตายอย่างเดียว จนกระทั่งดึก ได้ยินเสียงคนตะโกนเรียก
ก็เลยส่งเสียงร้องตอบกลับไป
รู้ตัวว่าตัวเองหลงก็วิ่ง วิ่ง วิ่ง ตอนนั้นสติ หรือว่าพยายามคุมตัว สติ ปั่นป่วน
ปั่นปวน ไปมา ไม่รู้จักทางนะรู้แล้วว่าหลง
แม่มารู้ว่าตัวเองหลงตอนไหนจ๊ะ
ตอนฝนตก มันมีลมมีฝน
เรามองไปบนฟ้าเห็นทิศไหมครับว่าทิศไหนเป็นทิศไหน มันเห็น
ไม่รู้เลย นึกว่าหลงเหรอ

ตะโกนเรียกก็ได้ยินเสียงกันลุกลุกแต่ของน้ำลุกมาก

ฟังแล้วก็ตะโกนจนคอแตะ

อยู่พี่ อยู่พี่ นี่ ป้าก็ยังยิ้ม
ได้อยู่ ค่ะแต่ยิ้มแบบน้ำตาคลอนะคะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วคือมีคนไปเจอแบบในจังหวะที่สติปั่นป่วนไปหมดแล้ว
ไปคุยให้อีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวท่านรอฟังนะ
ว่ายังขึ้นป่าหาเห็ดอีกไหมอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ
เส้นทางที่ป้าทินหลงกับน้องสาวตอนขึ้นไปหาเห็ดเมื่อวานนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับเป็นแบบนี้ครับดูนะฮะพื้นที่ตรงนี้นะครับ
น้องสาวกับป้าทินเนี่ยเขาขึ้นไปไม่พร้อมกัน
ประทินขึ้นไปก่อนนำไปสักสิบห้านาที
นัดเจอกันที่จุดที่เรียกว่า ห้วยภูพภา ฝั่งภูกระโล้นนะครับ
หลังจากนั้นก็เดินเก็บเห็ดไปเรื่อยจนไปถึงจุดที่เรียกว่าห้วยวังฮี
นี่นะฮะตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็แยกย้ายกันเก็บเห็ดหาเห็ด จนสี่โมงได้
สี่โมงกว่าก็ส่งเสียงบอกกันบอกโอ้กลับเถอะเย็นละฝนจะตกด้วยนะครับ
แต่ทีนี้ต่างคนต่างเดินลงก็น้องสาวถึงบ้านป้าทินก็หลงเลยนะครับ
หลงไปแล้วป้าทินก็หลงเดินไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อย จนไปอยู่ตรงจุดที่เรียกว่าทับควาย
นะจุดเนี้ยห่างจากจุดที่ออกเริ่มต้นเดินหาเห็ดกันสามกิโลเมตรนะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอตอนตีหนึ่งนะครับ ภูกระโล้นที่ขึ้นไปเนี่ย
ถ้าท่านดูจากภาพที่หน้าจออีกฝั่งหนึ่งจะเรียกว่าภูเหล็กไฟ
แต่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับจะเป็นจุดที่เจอศพน้องชมพู่
แล้วก็บ้านน้องชมพู่เนี่ยจะอยู่ตรงจุดที่เป็นหมู่บ้านบ้านกอก
แต่จุดบ้านประทินเนี่ยเป็นบ้านเกษตรสมบูรณ์แต่อยู่ตำบลกกตูมเหมือนกันนะฮะ
ไม่ใกล้ไม่ไกลกัน แต่ถ้าอยู่บนเขาเนี่ยโอ้โห จุดจากบ้านน้องชมพู่ไปถึงจุดที่เจอศพเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
แต่จุดที่จะไปถึงจุดที่ป้าทินเขาหายไปเนี่ยภูกระโล้นตรงนู้นน่ะ ประมาณเกือบสามกิโลสี่กิโล
โอ้โหคือป้าทินเดินเข้าไปไกลนะคะ เมื่อวานนี้เราก็มีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านเกษตรสมบูรณ์ ครับ
ซึ่งบ้านอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านป้าทินครับก็ผู้ใหญ่ให้ข้อมูลว่าจุดที่ป้าทินหลงป่าค่ะ
ก็เป็นจุดที่เคยมีคนหลงป่าอยู่บ่อยเพราะว่าคนก็ขึ้นไปเก็บเห็ดเก็บของป่าอะไรที่บริเวณนั้นกันเป็นประจำ
ส่วนใหญ่ถ้าหลงที่บริเวณดังกล่าวก็จะหาเจอ ก็ข้ามคืนช้าสุดนะคะ
สาเหตุที่หลงกันบ่อยก็เพราะว่าจุดตรงนั้นเป็นพื้นที่โล่งกว้าง
ต้นไม้มันจะคล้ายกันค่ะเวลาก้มเก็บก้มเก็บเห็ดไปเรื่อยเงยขึ้นมาอีกที
บางทีจำไม่ได้ว่าอยู่จุดไหนยังไงแล้วทีนี้ยิ่งฝนตกลมแรง
ทินบอกว่าก็ยิ่งทำให้ทีนี้หลงหาทางออกไม่เจอก็ดีใจกับป้าทินและครอบครัวนะคะ
ปลอดภัยนะคะครับนี่ค่ะเดี๋ยวเรื่องของปลาส้มเราตามให้นะคะ
เดี๋ยวมาติดตามเรื่องของปลาส้มกันต่อแต่ว่าจะพาไปที่บ้านลุงพลกับป้าแตนก่อนนะคะ
วันนี้ที่บ้านลุงพลกับป้าแตนก็มีกำลังใจไปหากันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ก็มาจากหลายจังหวัดค่ะในพื้นที่ใกล้เคียงครับ
ก็เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยวันธรรมดาก็เยอะแต่ไม่มากเท่าเสาร์อาทิตย์นะคะ
บ้านลุงพลเนี่ยทีมข่าวบอกว่าเดี๋ยวนี้มีป้ายบอกนะคะ
ป้ายบอกเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าอะค่ะ
ทีมข่าวของเราสังเกตเห็นนี่ป้ายนี้ค่ะ ครับ
มาบ้านลุงพลป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้า
แล้วก็มีวิธีการบอกว่าต้องใส่หน้ากากอนามัยต้องล้างมือต้องเว้นระยะห่างทางสังคม
สำหรับบ้านลุงพลเลยนะคะ นี่ค่ะบอกว่าทุกคนต้องเห็นไหม
เพราะว่าเขาก็เกรงว่าเดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหคนเยอะแล้วแบบ
ไม่ระมัดระวังหรือเปล่าอย่างเงี้ย ใช่ดีค่ะดีค่ะนี่เป็นเรื่องที่ดีนะคะ
คือไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหนยังไงก็ตามก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ
เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าก็เลยมีการติดป้ายเอาไว้แบบนี้
ถามว่าป้ายมาจากไหนแฟนคลับติดให้ค่ะ
คือแฟนคลับที่เข้ามาหาลุงพลเขาก็เป็นห่วงไงฮะ
ก็เลยเอาป้ายมาติดเอาไว้แบบนี้นะคะแฟนคลับก็ไปให้กำลังใจค่ะ
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับลุงพลและป้าแตนนะคะ
แล้วก็ให้ลุงพลช่วยเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ด้วยค่ะ
แล้วก็ซื้อเลยใบที่ลุงพลเลือกอะนะคะก็ใกล้วันเกิดลุงพลแล้วด้วยสิบเจ็ดสิงหาคม
ก็เลยเชื่อว่าลุงพลอาจจะให้โชคให้ลาบอะไรแบบนี้ด้วย
แฟนคลับที่มาจากจังหวัดนครพนมนำสร้อยพระไปมอบให้ก็เป็นพระประจำวันเกิด
ให้ลุงพลกับป้าแตนค่ะนี่นะคะก็มีการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน
วันนี้สิบเอ็ดแล้วเดี๋ยวรออีกไม่กี่วันก็ได้ลุ้นนะคะ
ทนายรัชพงศ์สิริสาครก็มาเจอลุงพลกับป้าแตน มาให้กำลังใจ ผมก็ว่าน่าคุ้น
แล้วยังไงรู้ไหม คะ ใช่ค่ะ คำถามคือ ทนาย รัชพลนี่เอง ครับ
ทำไมต้องต้องไปให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนถึงที่บ้านล่ะ ครับ
ทนายรัชพลบอกว่า ขอเป็นทนายความให้ลุงพล
เดี๋ยวมีประเด็นนี้ขยายอีกเพิ่มเติม มาขอเป็นทนายความเลย
ขอเป็นทนายความให้ลุงพลบอกแค่นี้นะคะแต่บอกว่าเดี๋ยวจะมีประเด็นขยายต่อเพิ่มเติม
แต่เอาไว้ก่อนครับลุงพลพูดถึงเรื่องเมื่อคืนด้วยค่ะ
เรื่องของป้าทินที่หลงป่าเพราะคนก็ไปถามเหมือนกันว่าลุงพลไปช่วยหาหรือเปล่า
เพราะว่าพ่อของน้องชมพู่ก็ไปช่วยหาไปกับนฤทธิ์ทีมข่าวของเราไปกับพรานเนี่ยก็เดินกันไปเป็นกลุ่ม
คำถามคือลุงพลไปช่วยไหมลุงพลรู้ไหมคือต้องบอกแบบนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ช่วงเวลาที่ป้าทินหายไปคนในพื้นที่บางคนเขาก็รู้
บางคนเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำเขาก็มารู้กันทีหลังอะไรแบบนี้ค่ะ
คนที่รู้ก็เนี่ยรวมพลกันไปช่วยตามหานะคะ
ลุงพลบอกลุงพลไม่รู้นะคะเพราะลุงพลไปนอนอีกที่หนึ่งไม่ได้นอนที่บ้านนะคะ
ลุงพลบอกไม่รู้ข่าวไปนอนที่เตางอยบ้านกำลังก่อสร้าง
คือถ้ารู้เนี่ยลุงพลไปช่วยแน่นอนปกติก็เป็นคนที่ทำงานเพื่อช่วยเหลือคนในพื้นที่อยู่แล้ว
เป็นจิตอาสาเพื่อสังคมอยู่แล้ว ครับ
อันนี้ผมไม่ทราบเรื่องนะมารู้ตอนเช้าเพราะว่าตอนเช้าได้ยินบอกว่า
มีคนไปหาเห็ดไปหาของป่าไปหาเห็ดแล้วก็เกิดฝนตกแล้วก็หลงทางครับ
ครับ ก็ได้ยินว่าได้ยินว่าเขาเห็นตอนประมาณตีตีหนึ่งกว่าหรือตีสอง
ประมาณนี้ครับครับ ถ้าสมมุติว่าเมื่อวานลุงพลทราบก็น่าจะช่วยช่วยขึ้นไหม ก็
ขึ้นครับเพราะเราก็ช่วยงานส่วนรวมอยู่แล้วครับ
ยิ่งเป็นงานที่ต้องใช้จิตอาสาสูงเราต้องทำครับ
ครับ แสดงว่าเมื่อวานนี้คือลุงพลก็ไม่ได้นอนบ้าน ไม่ได้นอนที่บ้านครับ
ไปนอนที่อำเภอเถางอยครับเพราะว่าที่บ้านมันยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับ
ก็มีกล้องที่มีวงจรปิดติดที่ติดที่รอบตัวบ้านแต่ภายนอกก็ยังไม่ได้ติดครับ
ส่วนบ้านของลุงพลนะคะนี่ค่ะใกล้เสร็จมากมากแล้ว
คุณผู้ชมประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะคะวันนี้ทาสีภายนอก
แล้วก็เป็นการเก็บรายละเอียดนี่ค่ะเราทำภาพให้ดู
สวยงามนะคะกำลังสร้างห้องน้ำที่หลังบ้าน
วันนี้ก็เริ่มฉาบผนังตอนนี้ลุงพลกับป้าแตนและลูกลูก
ก็ต้องไปอยู่ที่รีสอร์ทเตางอยรอให้บ้านเสร็จค่ะ ครับ
ห้องน้ำก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็น่าจะในตัวบ้านก็น่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาแล้ว
เหลือแต่แค่ทาฝ้าตอนนี้วันนี้ตอนนี้ทาภายนอก
แล้ววันนี้ก็จะตกแต่งก็คงจะจัดของภายในบ้านครับครับ
วันนี้มีการทำอะไรบ้างเห็นมีทาสีภายนอกมีทำห้องน้ำ
มีการทำห้องน้ำก่อห้องน้ำแล้วก็ฉาบห้องน้ำ
แล้วก็ทำโครงหลังคาครับก็กล่าวว่าน่าจะเสร็จวันนี้ห้องน้ำครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเสร็จสมบูรณ์อะไรเมื่อไหร่คะลุงพลประมาณการได้ไหม
ก็พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็น่าจะเข้ามาอยู่
พรุ่งนี้เข้ามาอยู่ก่อนครับก็คงจะรอวันเลิกดีค่อยทำบุญบ้านครับ
เลิกดีต้องลองเข้าไปสอบถามมา พระที่พระที่เรานับถือแล้วก็ ลองดูว่าท่านจะให้เลิกวันไหนที่จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับ
แต่ลุงพลบอกแบบนี้นะคะอยู่ที่ไหนก็ไม่สบายใจเท่ากับอยู่บ้านค่ะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อยากจะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็พอจะอยู่ได้แล้วนะคะ
เหลือแค่ตกแต่งนิดหน่อยจัดของจัดเฟอร์นิเจอร์ก็คงจะทำไปเรื่อยในส่วนนี้นะคะ
ส่วนเลิกของการทำบุญบ้านลุงพลบอกว่าเดี๋ยวรอดูอีกที
ตอนแรกบอกว่าอาจจะทำพร้อมวันเกิดวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมครับ
แต่ก็ต้องรอสรุปอีกครั้งนะคะแต่ว่าเรื่องทำบุญวันเกิดนะคะ
ลุงพลบอกว่าวันเกิดทำอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะทำควบคู่ไปกับทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูอีกทีค่ะครับเพราะว่าบ้านนี้รู้สึกว่า เดี๋ยวจะมีทำพวกห้องน้ำ
รอให้เสร็จเรียบร้อยก่อนก็ได้ ใช่ลุงพลบอกก็ทยอยทยอยทำไปเรื่อย
ตอนนี้ก็พออยู่ได้แล้ว นี่เป็นจุดห้องน้ำข้างหลัง
ค่ะ ที่ก็ต่อเติมอยู่เหมือนกันกำลังทำอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่วันนี้เนี่ย
ห่างจากบ้านลุงพลไปไม่ไกลหรอกนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามคนละถนน
ฝั่งตรงข้ามถนนกันแล้วก็เข้าซอยมาหน่อยหนึ่งวันนี้ก็คนมาเยอะนะครับ
ให้กำลังใจเหมือนกับทุกวันนะครับ ที่บ้านก็กำลังทำเทพื้นกันด้วยตรงจุดนี้นะครับ
นี่ฮะ นี่มีเรื่องปลาส้มด้วยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึง
แต่ว่าบอกเอาไว้ก่อนนะครับคือวันนี้ที่บ้านเขาก็เป็นห่วงกัน
เพราะว่าปลาส้มเนี่ยสุนัขของน้องชมพู่สุนัขตัวโปรด
ตัวที่ทีมข่าวเราขึ้นภูเหล็กไฟไปจุดไหนมันก็เดินตามไปเรื่อยอะ
เมื่อวานมันช่วยตามหาป้าทินด้วยนะมันขึ้นไปกับเขาด้วย

เขาก็เห็นว่ามันลงมาแล้วแต่ตอนนี้มันไปไหนก็ไม่รู้
แต่เขาไม่ได้มาส่งที่บ้านกัน
จังหวะว่ามันก็ลงมากับกลุ่มคนเยอะที่ลงมาหลังจากเจอป้าทินแล้วอะ
ทีนี้ก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันเนี่ยทีนี้ก็เลยไม่รู้ปลาส้มไปไหนแล้วนะครับ

ดูตรงจุดคนที่มาเยี่ยมมาให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก่อนกันแล้วกันนะครับ
ที่บ้านเนี่ยขณะนี้กำลังเทปูนกันอยู่นะครับ
เพื่อที่จะรอทำบุญวันครบวันเสียชีวิตของน้องชมพู่ครบหนึ่งร้อยวันนะนะ

เราก็ถามคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อยู่ว่าเออร้อยวันเนี่ย
ด้วยความเคารพนะฮะว่านับจากวันไหนอะไรยังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์น้องชมพู่
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าคือน้องชมพู่เนี่ยหายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
แต่ไปเจอเนี่ยตอนที่เสียชีวิตแล้วสิบสี่พฤษภาคม
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตวันไหนแบบไหนอะไรยังไง
ก็เอาเป็นว่านับตั้งแต่วันที่ลูกสาวหายจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคมก็แล้วกัน
เพราะฉะนั้นจะครบหนึ่งร้อยวันก็คือสิบเก้าสิงหาคมนี้นะครับ
เหลืออีกแปดวันวันนี้เก้าสิบสองวันแล้ว
วันนี้มีคนมาให้กำลังใจจากหลายพื้นที่นะครับ
ผู้ที่มาจากนครพนม ได้นำพระประจำวันเกิดมามอบให้กับพ่อกับแม่น้องชมพู่ด้วย
นายอนามัยและนางสาวิตรีวงศรีชา แม่น้องชมพู่นี่เกิดวันจันทร์นะครับ
เขาก็นำพระปางห้ามญาติพระประจำวันจันทร์เนี่ยมามอบให้
ส่วนพ่อน้องชมพู่เกิดวันพระรหัสสบดี
ชาวบ้านที่เข้ามาจากนครพนมก็นำพระปางสมาธิ พระประจำวันพระหัสบดีมามอบให้
ส่วนพ่อกับแม่น้องชมพู่วันนี้นะครับ ได้ต่อเติมบ้านกันวางคานเสริมเหล็กเทพื้นปูน
แม่น้องชมพู่บอกว่าที่ทำในวันนี้เพื่อเตรียมสถานที่ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกสาว
ครบร้อยวันสิบเก้าสิงหาคมนี้ ก็เลยอยากจะเทปูนรองรับเอาไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะนิมนต์พระมาสวดมนต์มาทำพิธีที่บ้าน พระท่านจะได้เดินเข้าเดินออกอย่างสบายนะครับ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ใช้วันนี้เนี่ย หกพันแปดร้อย บาท ก็เป็นพวกค่าปูนค่าทรายอะไรพวกนี้นะครับ
ส่วนค่าแรงเนี่ยไม่เสียเพราะว่าทำกันเองคุณพ่อน้องชมพู่ นะเสริม คุณตาชาญนี่มาช่วยกันเนี่ยฮะ
วันนี้ก็เลยหมดค่าวัสดุก่อสร้างไปทั้งหมดเนี่ย หกพันแปดร้อย บาท ครับ ค่ะ
ทีนี้ค่ะพาไปดูบรรยากาศที่บ้านอีกหลังหนึ่งค่ะบ้านของป้าทินเชื้อคมตาที่หลงป่าไปเมื่อคืนนี้แล้วก็ไปช่วยกันเอาไว้ได้ไปเจอตัวนะคะ
ก็คือช่วงประมาณตีหนึ่งนะคะนางทินเชื้อคมตาวันนี้เนี่ย ญาติญาติคนใกล้ชิดก็มาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงละค่ะ ครับ
เพราะรู้ว่าหลงป่าไปตั้งหลายชั่วโมง หกเจ็ด ชั่วโมง แล้วก็สุดท้ายไปเจอสภาพร่างกายเป็นยังไงสภาพจิตใจเป็นยังไงตอนนี้นะคะ
ป้าทินบอกว่าเมื่อคืนกลับมาก็หลับสนิทเลยเพราะว่าเหนื่อยมากเมื่อยล้ามากค่ะตอนนี้กำลังใจดีขึ้นรอลูกที่อยู่ภูเก็ตเดินทางมาครบทุกคนจะทำพิธีบายสีสู่ขวัญเรียกขวัญนางทินให้มาอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ

สักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนตะโกนร้องหาสามรอบค่ะ เธอรีบลุกขึ้นนะคะตะโกนตอบ จนสุดท้ายลูกชายที่ขึ้นมาตามหาก็มาเจอรีบก่อไฟให้ให้เธอแบบอุ่นขึ้นนะคะเธอก็เลยบอกว่าสาเหตุที่หลงป่าก็เพราะว่าไม่เคยเก็บเห็ดตรงนี้ ถามว่าแล้วต่อไปจะกล้าไปเก็บเห็ดในป่าเหมือนเดิมไหม นางทินบอกว่า ก็ก็กล้าแหละ ครับ

ขอให้ปลอดภัยเถอะแล้วก็นึกถึงสามีที่เสียชีวิตไปแล้วขอให้ช่วยโดนบันดาลให้คนมาตามหาจนเจอ ครับ
บอกเฮอเจ้าทีเบา อันเจ้าผู้เจ้าเขาสวยในเด้อหลงป้าอย่าทงอย่าดินอย่าตื่นเด้อ อัน หลงทางแล้ว มานอนพักอยู่นี้คือแต่อันแฟน ที่ตายนะ
คิดถึงสามีที่ตายไป ค่ะ ก็บอกคือเราบอกอัน หลงป่า อันคือในอันคน มาหาจือในเด้อแล้วอื่นเสปินน่ะ แล้วก็นอน
ด้านลูกชายของป้าทินค่ะนายชินวัฒน์เชื้อคมตาก็บอกว่าตอนที่ขึ้นไปตามหาแม่ไปเจอรอยทางเดินผ่านย่า
แล้วก็ส่งเสียงร้องเรียกอะนะคะได้ยินเสียงแม่ตอบกลับมาก็รีบเดินไปตามเสียงจนเจอแม่นี่ลูกชายบอกดีใจมากยอมรับว่าตอนที่ตามหาแม่แอบคิดในใจว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าแม่จะลื่นล้มถูกกิ่งไม้หล่นทับใส่หรือเปล่าเพราะตอนที่แม่ไปเก็บเห็ดฝนตกด้วยพอสุดท้ายไปเจอแม่โดยที่แม่ยังปลอดภัยดีใจมากเลยนะ
สาเหตุที่แม่หลงป่าลูกชายบอกว่า หลายๆคนถามไงว่าเอ๊ะเกี่ยวกับ การเสียชีวิตของน้องชมพู่อะไรไหม ลูกชายบอกไม่เกี่ยวหรอกไม่ต้องถามแบบว่าจะไปเชื่อมโยงอะไรกับเรื่องของน้องชมพู่เลยเพราะจุดที่แม่หลงป่านะคะมันไกลกับจุดที่พบศพน้องชมพู่พอสมควรแล้วก็คงจะไม่แบบไปเดินข้ามเครครับือเถาหลงอะไรแบบนี้นะ ตินักข่าวของเราก็เลยถามลูกชายของป้าทินนะคะว่าแล้วแบบ
จะให้แม่ไปเก็บเห็ดอีกไหมลูกชายก็บอกว่าก็แล้วแต่ก็แล้วกันแต่คิดว่า
แม่คงจะกินเห็ดไม่อร่อยแล้วแหละ อาจจะเข็ดอะไรแบบเนี้ย นี่จะให้แม่ไปเก็บหงเก็บเห็ดด้วยถ้าแม่ขอไปนะครับ ถ้าแกสบายใจก็ไป
ก็คงจะกินไม่อร่อยแล้วเนี่ย ทำไมครับผม ก็เกโดนอย่างนี้เนาะ แม่ไปคงไปฆ่า
เป็น เพราะฝนฟ้ามากกว่า เพราะผมก็เคยหลงอย่างนี้
พวกนี้เขาจะไปหาเห็ดหาของป่าหาผักป่าอะไรพวกนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของการหลงป่าของป้าทินเมื่อคืนนี้นะครับ
เราไล่เรียงดูหน่อยกันแล้วกันนะครับโดยเฉพาะช่วงเวลาของการค้นหา
ตอนที่ทราบข่าวครับนี่เป็นบ้านกกอกนะ จุดนั้นนะครับ
แถวแถวพื้นที่บ้านกกอกเนี่ยเขาทราบข่าวว่าเอาทางฝั่งเกษตรสมบูรณ์เนี่ย
แถวบ้านกกตูมเนี่ยนะครับ เขาก็หายกันก็เลยต้องไปหากันไปช่วยกันนะครับ
เริ่มจากสามทุ่มครึ่งตอนนั้นชาวบ้านกกอกส่วนใหญ่เพิ่งทราบข่าวนะครับ
ที่บ้านพ่อกับแม่น้องชมพู่นี่เขาก็ทราบข่าวนะครับ
แม่น้องชมพู่เองพอทราบข่าวว่าเอาป้าทินหายทางฝั่งนู้นหายนะครับ
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่เพราะปกติก็มีเบอร์โทรติดต่อกันอยู่แล้ว
เพราะว่าเขาก็ปักหลักอยู่ที่พื้นที่บ้านกกอกนี่แหละ
แจ้งตำรวจบอกว่าเนี่ยมีป้าทินหายนะป้าทินหายจากฝั่งนู้นฝั่งนู้นขึ้นไปทางนั้นทางนี้
แล้วก็ให้ช่วยแจ้งกันหน่อยจะได้รีบตรวจสอบ
ส่วนนี้คือคุณพ่อน้องชมพู่นะฮะเสื้อสีเขียวนี่น้าเสริม น้าเสริมนี่เป็นน้าเขยน้องชมพู่นะครับ
เมื่อคืนนี้อยู่ในพื้นที่พอดีทราบข่าวป้าทินก็นี่ฮะ
เอาไฟฉายฆ่าศีรษะเนี่ยไปเลยเตรียมอุปกรณ์ต่างนะครับ
เป้เปอร์นะครับเพื่อจะไปช่วยกันตามหาป้าทิน
นายลิขิตผู้ใหญ่บ้านกกตูม ในช่วงเวลานั้นนะครับ
ประมาณสามทุ่มกว่าเนี่ยได้นำกำลังชาวบ้านห้าสิบคนออกค้นหาป้าทินด้วย
ก็ไปทางหนึ่งนะครับมีชาวบ้านกกอกนำโดยในนิ่มเงินนามผู้ใหญ่บ้านกกอก
รวบรวมชาวบ้านที่เป็นผู้ชายสามสิบกว่าคน ขึ้นไปหาอีกทางหนึ่งนะครับ
ทุ่มครึ่งนี่มีชาวบ้านแปดสิบคนออกช่วยค้นหาแล้วหลังจากนั้นพอชาวบ้านเริ่มทราบข่าวกันอีก
ก็ไปสมทบกันอีก รวมแล้วสองหมู่บ้านนะครับสองร้อยกว่าคนไปช่วยกันหาป้าทิน
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็ไปช่วยนะครับไปกับทีมชาวบ้านกกอก
ในชุดที่มีคุณพ่อน้องชมพู่ แล้วก็มีน้าเสริมนะครับ ที่เป็นน้าเขยน้องชมพู่
แล้วก็มีพรานสิงเป็นพรานในพื้นที่เป็นคนนำทางไป
แม่น้องชมพู่นี่เตรียมอุปกรณ์ให้หมดเลยนะฮะน้ำดื่มขนมปัง ไฟฉายคาดศีรษะ
ที่เขาเรียกไฟส่องกบอะ นะให้เอาติดตัวไปทุกคนนะฮะไม่อย่างนั้นเดินลำบากฮะ ค่ะ
ข้างบนมันมืดนะผู้ใหญ่บ้านกกอกบอกว่ายังไงต้องหาให้เจอ
ต่อให้หาจนข้ามคืนก็ต้องหาเพราะเป็นห่วงป้าทิน
เนื่องจากแกก็อายุเยอะละห้าสิบเจ็ดเกือบหกสิบสุขภาพเกรงว่าเดี๋ยวจะไม่แข็งแรงจะไม่ปลอดภัย
ชาวบ้านชุดค้นหาของจุดชาวบ้านกกอกใช้เส้นทางเดินเท้านะครับ
เริ่มต้นจากบ้านน้องชมพู่ไปยังภูกระโล้นจนไปถึงห้วยวังฮี
น้องสาวป้าทินบอกว่าเนี่ยก็ไปหากันแถวนี้ด้วย
จุดที่ป้าทินหายตัวไปที่แยกกันแล้วก็ไม่เจอกันเนี่ย
รวมระยะทางที่เดินทางไป หกถึงเจ็ด กิโลเมตร
อุปสรรคของเมื่อคืนตอนออกค้นหาแน่นอนว่าคือความมืด
นะฮะเพราะว่ามันมืดแล้วแล้วฝนเพิ่งหยุดตกด้วยนะครับ
ฟ้าก็ไม่สว่างพื้นดินก็ค่อนข้างลื่น
ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนี่ฮะที่หากันเมื่อคืนนี้
ชาวบ้านบอกว่าบริเวณป่าห้วยวังฮีต้นไม้ขึ้นสูงด้วยนะครับ
เป็นพื้นที่ราบกว้างต้นไม้มันจะเหมือนกันหมด
หากใครไม่ชำนาญเส้นทางนะ ในช่วงกลางวันเนี่ย
เดินก้มหาของป่าหาเห็ดเพลินเนี่ย เงยหน้าขึ้นมานี่หลงทางได้
แล้วนี่ฮะเมื่อคืนนี้เห็นไหม ปลาส้มไปช่วยหากับเขาด้วย
ถูกต้องครับคุณเขียนมาสอน มันก็เดินตามเข้าไป นี่นะ ตอนนี้มันยังไม่กลับบ้านเลย
แต่แต่มันลงมาแล้วนะผมถามคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราเมื่อวานนี้
ก็อยู่ในพื้นที่ด้วยอะ มีชาวบ้านบอกว่ามันก็ลงมาพร้อมกันนี่แหละ
แต่จังหวะตอนลงมาเนี่ย ไม่รู้ไปไหนแล้ว เหมือนป้าทินกับน้องสาวเลยนะ
บอกเอาเอาลงลงลงทีนี้มารู้อีกทีเอาปลาส้มอยู่ไหน
ต่างคนต่างคิดว่าจะลงกันหมด ไม่ทันได้สังเกตกัน ใช่
แต่ก็มีคนบอกว่าเห็นมันลงมาแล้วแหละเขาก็เอามันมาด้วยอะแหละ
แล้วก็ปล่อยมันตรงแถวจุดตรงข้างล่างแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเรื่องปลาส้ม
เอาตรงนี้ก่อนเมื่อคืนนี้ที่หากันเนี่ยมีอยู่จุดหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ใหญ่นิ่มที่เรียกรวมตัวทีมค้นหาเนี่ยบอกว่าจะไม่หยุดค้นหาจะหาจนเจอเนี่ย
เพราะเกรงว่าป้าทินเองแกก็มีโรคประจำตัวด้วยไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงเนี่ย
ประชุมกันแล้วก็เดินเรียงหน้ากระดานค้นหาเนี่ย
เราถามชาวบ้านคนแรกที่มาช่วยกันค้นหาป้าทินนะฮะ
เขาบอกว่ามากันสี่ห้าคนเดินค้นหาที่ห้วยวังฮีแล้วรอบหนึ่ง
ตอนนั้นได้ยินเสียงคล้ายผู้หญิงร้องเรียกมาจากอีกฝั่งของป่านะ
แต่ไม่รู้ว่าจะใช่เสียงป้าทินหรือเปล่าหรือจะเป็นเสียงของชาวบ้านที่ออกค้นหาเหมือนกัน
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงก่อนสามทุ่มครึ่งนะ
ยังงงว่าบรรดาคนที่เดินตามหาไม่มีใครสักคนเป็นผู้หญิงนะ
แต่ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิง ราวสัก ก่อนสี่ทุ่มอะ
แต่ป้าทินเขาตะโกนตอนเขาตะโกนเขาบอกหูยนุ่นเที่ยงคืนครึ่งนะ

พิกัดตรงแถบนี้แหละที่ว่าได้ยิน

ตรงนี้แหละที่ว่าได้ยินเสียงผู้หญิงตอบกลับ

ได้ยินเสียงโอ้ยมันเหมือนผู้หญิงกับผู้ชาย
ตอนนั้นชุดที่พี่ได้ยินเนี่ยคือเป็นชุดแรกเลยพี่เป็นชุดแรกที่ได้ยินเลยใช่ไหม

ได้ยินตอนประมาณกี่โมงครับ คนนี้

ยี่สิบสองนาฬิกาผมดูแต่นาทีนี้ไม่รู้จัก

ผมดูโทรศัพท์ผมโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านพอดีเลย
นี่ฮะทีแรกก็ได้ยินเสียงคล้ายผู้หญิงตะโกนมาแต่ก็หากันไม่เจอ
ขึ้นไปก็ผู้ชายกันหมดก็เลยไม่รู้ว่าอะไรยังไง
แต่เอาเป็นว่าจนสักเที่ยงคืนกว่าครับที่ตะโกนเรียกชื่อประทินกัน
อยู่ก็มีเสียงผู้หญิงตะโกนออกมานะครับ
อีกด้านหนึ่งของจุดที่ทีมนี้เขาค้นหานะครับ
ทุกคนก็หยุดเดินแล้วก็เงียบเพื่อฟังเสียง
หลังจากนั้นก็มีเสียงตะโกนร้องเป็นเสียงผู้หญิงมาอีกสามครั้ง
พอเดินไปตามเสียงทีนี้ไม่ได้ยินเสียงแล้ว
ชาวบ้านชุดนี้นี่ที่คุณนฤทธิ์ไปด้วยบอกว่าโอ้โหทุกคนก็แปลกใจกันหมดตอนนั้น
จิ้มมาจิ้มหรือว่าเขาเอิ้นซื้อหรือว่า เป็นเสียงผู้หญิงใช่ไหม คล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมครับทำนองแบบนี้แหละ ผมก็ลงไปเรียก
กลับขึ้นมาตรงนี้แหละ นี่ครับบรรยากาศของการค้นหาคนหายในป่านี่นะ
นี่นี่คือภาพจริงเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ขึ้นไปกับทีมค้นหาด้วย มันมืดมิดไปหมดเลยนะ
คือมันไม่อยากย้อนภาพ ของวันที่ตามหาลูกสาวตัวเอง แต่รู้ว่าเอาชาวบ้านหายนิ่งดูดายไม่ได้ก็ต้องช่วยหาละก็ขึ้นมากันเนี่ยครับ
คือเมื่อคืนนี้ ที่หากันเนี่ยนะครับ แต่ที่แต่เราก็ขึ้นมาด้วยกับเขา
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าป้าทินไม่ใช่ชาวบ้านคนแรกที่หายตัวในป่าในพื้นที่แถวนี้นะครับ
มีคนเคยเข้ามาหาเห็ดแล้วก็หลงป่ามาแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็กลับมากันได้
แต่ก็มีเรื่องเล่าว่าเคยมีเด็กผู้ชายคนนึงหายเข้าป่าในพื้นที่แถวนี้เมื่อหลายปีก่อน
ครั้งนั้นหายไปเจ็ดวันนะฮะ หายไปเจ็ดวันสุดท้ายกลับออกมาได้
ตลอดเวลาที่หายไปเด็กผู้ชายคนนี้อยู่กับสุนัขตัวหนึ่งเป็นสุนัขสีดำ
ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่า ช่วงที่หากันแล้วหาไม่เจอเจ็ดวันเนี่ย
อาจจะเป็นเรื่องของการถูกปิดป่าหรือว่ามีผีมาบังเอาไว้อย่างนี้หรือเปล่า
ที่เขาเรียกว่าผีบังบดอะไรอย่างเนี้ยแต่สุดท้ายน้องชุดนี้โชคดีนะครับ
วันแล้วกลับออกมาได้ อันนี้เรื่องของป้าทินนะฮะ นะคะ
และอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าพ่อของน้องชมพู่ค่ะ
นายอนามัยวงศรีชาก็เป็นหนึ่งในทีมค้นหานะคะ
ที่ไปช่วยตามหาป้าทินเมื่อคืนนี้
คือพ่อของน้องชมพู่เนี่ยบอกว่าหลังจากรู้ว่าป้าทินหายตัวไป
พ่อของน้องชมพู่ก็เป็นชาวบ้านกลุ่มแรกเลยอะค่ะ
ที่ออกเดินเท้าค้นหากับผู้ใหญ่บ้านกกอกเดินเท้ากันไปเป็นสิบกิโลนะคะ
ฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราก็เนี่ยร่วมทีมอยู่กับพ่อของน้องชมพู่
พ่อของน้องชมพู่ก็บอกว่าก็คอยกวาดสายตามองหาป้าทินตลอดเวลาด้วยความตั้งใจอยากจะช่วยจริงๆ
พอรู้ข่าวว่าเจอตัวป้าทินแล้ว พ่อคือดีใจมากแล้วก็ถอนหายใจมาดังเลยอะค่ะ
หันมาคุยกับนฤทธิ์ทีมข่าวของเราว่าโล่งอกดีใจแทนลูกของป้าทินเขาโชคดีจัง
ระหว่างเดินกลับนะคะนาริสก็คุยแบบเปิดใจกับคุณพ่อของน้องชมพู่เลย
ว่าการที่ขึ้นไปช่วยตามหาป้าทินครั้งนี้เนี่ยนะพ่อบอกว่าคือใจก็ไม่อยากกลับขึ้นไป
เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกนั่นแหละว่ามันก็เหมือนกับสะท้อนทำให้ย้อนนึกถึงความรู้สึกตอนที่ตามหาน้องชมพู่
แต่เขาเข้าใจพ่อบอกเข้าใจความรู้สึกของคนที่ตามหาคนที่ตัวเองรักเข้าใจว่ามันรู้สึกยังไง
เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเคยตกอยู่ในจุดนั้นเคยรู้สึกทุกข์ทรมานมาก่อน
เวลาตามหาแล้วเหมือนแบบไม่มีหวังไม่รู้เมื่อไหร่จะเจอสักทีเนี่ยความรู้สึกแบบนี้พ่อน้องชมพู่บอกว่าเข้าใจดี
ก็เลยอยากจะมาช่วยตามหาป้าทิน พอรู้ว่าเจอนี่คือดีใจมากนะคะโล่งใจแทน อีกเหตุผลก็คือช่วงเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หาย
ชาวบ้านกกตูมที่รู้ข่าวเขาก็มาช่วยกันตามหาน้องชมพู่ พ่อก็เลยอยากช่วยชาวบ้านกกตูมบ้าง ครับ
เพราะว่าระหว่างหมู่บ้านกกอกกับหมู่บ้านกกตูมทั้งสองหมู่บ้านเหมือนพี่น้องกันอยู่แล้วรักกันสามัคคีกันช่วยเหลือกันมาตลอดค่ะ
พ่อคิดว่า ใจเขาก็เหมือนใจเราเนี่ย ถ้าแม่เขาหายนะหรือลูกเขาหายเขา เขาต้องเป็นแบบเราเนี่ย เป็นเป็นแบบพ่อเนี่ยแหละ มันจะ ร้อนใจอยากจะไปหาอยากจะช่วยหา ครับพ่อ ครับมันจะร้อนใจมัน จะ
เขาก็ดีใจนะ ที่ เขาหาและพบนะเขาโชคดีกว่าเรา เราเราก็เห็นน้อยใจอยู่ว่า ทำไมเราถึงไม่โชคดีเหมือนเขา ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าเราจะดูกรณีของป้าทินเนี่ยนะฮะ แล้วไปเปรียบเทียบกับการหายตัวไปของน้องชมพู่เนี่ย มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกันแต่มันก็มีหลายอย่างที่มันดูแล้วโอ้โห
บทสรุปมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันจะส่งนัยยะอะไรยังไงบ้างท่านผู้ชมลองดูอย่างนี้นะครับ
น้องชมพู่นะครับ เด็กหญิงวัยสามขวบแห่งบ้านกกอกหายตัวไปจากบ้าน ช่วงเวลาประมาณเก้าโมงเช้าของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
นี่คือช่วงกลางวันเลยนะฮะที่น้องหายตัวไป แล้วพอหายตัวไปปุ๊บ ระยะเวลาสักไม่เกินไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอะที่พี่สาวคือน้องสดิ้งรู้ตัวว่าเอาน้องสาวหายไปจากบ้านเนี่ย บอกชาวบ้าน บอก คนแถวนั้น แล้วทีนี้ญาติญาติคุณพ่อคุณแม่รู้ข่าว อืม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
เขาขึ้นไปหากันหมดนะ เรียงหน้ากระดานหา หาไม่เจอ จนช่วงค่ำวันที่สิบสี่พฤษภาคมถึงไปพบศพ อยู่บนภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร เมื่อวานป้าทิน ป้าทินขึ้นไปหาเห็ดช่วงบ่ายๆ เย็นๆเนี่ย ที่ว่าน้องสาวบอกอาลงกันนะ ค่ะ มารู้ตัวอีกทีหนึ่งเอาเป็นว่าถ้าเรานับแบบเวลาแบบว่าป้าทินหา
แน่ไม่ได้ลงมาเนี่ยอยู่ในป่าแห่งนี้แน่เนี่ย สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที นี่ค่ำมืดแล้วนะฮะฝนด้วยนะครับ จะเห็นว่า เขาออกระดมกันค้นหา แบบภาพที่ท่านเห็นเนี่ย หาแบบตะโกนเรียก
ไปเจอตอนตีหนึ่ง หกชั่วโมงกับสิบห้านาทีใช้เวลาค้นหาหาเจอ ที่เราเปรียบเทียบให้เห็นแบบนี้ ถ้าเราจะลองดูว่า
การหาเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย เขาชำนาญเขาชินพื้นที่นะ ทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนภูผายนท่านเห็นไหมฮะ
ผู้ใหญ่บ้านพรานป่าชาวบ้านเองก็ตามเนี่ย เขาขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยเรียกว่าถ้าหายังไงเนี่ย หาก็เจอ ค่ะ หาแบบนี้หากลางคืนยังหาเจอ
ตะโกนเรียกกันยังหาเจอ อาจจะแตกต่างตรงที่ว่าอาปทินเป็นผู้ใหญ่อายุห้าสิบเจ็ด
น้องชมพู่เด็กสามขวบ การตะโกนการตอบสนองอะไรพวกนี้มันอาจจะแตกต่างกันแต่เอาเป็นว่า หายังไงเนี่ยก็เจอ
เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรยังไงขึ้นกับน้องชมพู่หรือเปล่า วันนั้นถ้าจะบอกว่า เด็กหลงขึ้นไปเองหรือเปล่า เด็กเดินตามสุนัขขึ้นไปแล้วพลัดหลงไปหาทางลงมาไม่เจอ
แต่เขาสแกนพื้นที่หากันแบบทุกระเบียดนิ้ว ทำไมไม่เจอ แต่ป้าทิน หากลางคืนด้วย หกชั่วโมงหาเจอ ค่ะ

ไม่รู้มันจะแตกต่างหรือเปรียบเทียบเทียบเคียงกันได้หรือไม่อย่างไรนะแต่เราก็ทำให้เห็นว่าสถานการณ์ของระหว่างป้าทินกับน้องชมพู่เนี่ย
การหาเนี่ยหาแบบเดียวกัน แตกต่างกันแค่กลางวันกับกลางคืนเพราะน้องชมพู่หายกลางวันรู้ตัวปุ๊บรู้ว่าหายหาเลย
ทินพอรู้ว่าหายหาเลยเหมือนกันแต่ไม่เจอ
มันก็นำมาซึ่งการคิดต่อไงคะข้อสันนิษฐานที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่ว่าเอ๊ะหนึ่งน้องชมพู่เดินขึ้นไปเองบนภูเหล็กไฟ
หรือสองมีคนอุ้มขึ้นไปไปทิ้งไปซ่อนเอาไว้มันก็อาจจะแตกต่างกันในลักษณะของป้าทิน
ทนายรัชพลต่ออีกหน่อยหนึ่งที่

วัฒนารัชพลสิริสาคร
ประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม
ที่เดินทางไปหาลุงพลกับป้าแตนที่บ้านนี่ค่ะ
แบบนี้เลยทนายรัชพลบอกว่าเหตุผลที่ไปบ้านกก
กอกอันดับแรกก็คือไปให้กำลังใจลุงพลแล้วก็ไปคุยในเรื่องของข้อกฎหมาย
สมมุตินะว่าต้องมีการต่อสู้คดีเกิดขึ้น ก็พอจะรู้
ว่าทนายหลายคนก็คงจะยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือลุงพลแหละ แต่ทนายรัชพลบอกว่าผมขอเป็นหนึ่งในทนายความที่มาช่วยลุงพลทางคดี
จากการที่คุยกันก็ได้มีการให้ความรู้คุยกันในเรื่องของข้อกฎหมายเบื้องต้นนะคะลุงพลก็ขอบคุณทนายรัชพลที่ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือค่ะ
เราก็เห็นใจนะเพราะว่าตอนนี้กระแสก็ ลุงพลน่ะตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วอะแล้วก็คิดว่าลุงพลน่าจะเครียดนะฮะเราก็โอเคเราเข้าใจแล้วก็เห็นใจนะครับ
ก็อยากมาอันดับแรกเราก็อยากมาให้ลุงพลสบายใจด้วยว่าถ้าลุงพลเนี่ยมีปัญหาในด้านกฎหมายอะไรเนี่ยเรายินดีให้ความช่วยเหลือนะครับเพราะว่าเราก็คิดว่าเราก็มีความสามารถคนหนึ่งแหละนะเออก็อยากมาช่วยดูแลตรงนี้ด้วยครับ
คุยกับลุงพลแล้วนะฮะก็บอกว่าโอเคลุงพลสบายใจนะครับถ้ามีอะไรอ่ะผมยินดีช่วยเหลือขอบคุณครับครับแต่ว่าลุงพลก็มีทนายอยู่ก็ลองดูก็ได้ว่าใครเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับผมนะครับปรึกษาทุกคนเลยก็ได้นะฮะเราก็มาประมวลดูว่าความเห็นของใครน่าจะเป็นยังไงนะฮะทิศทางใดเป็นยังไงครับผม
รู้สึก ดีใจครับที่มีทนายที่มีฝีมือก็พยายามยื่นมือเข้ามาช่วยครับในเรื่องคดีความถ้าเกิดว่าหวยออกมาที่ลุง ก็เชื่อว่า ความถูกต้องน่าจะ น่าน่าน่าจะออกมาดีครับความคิดคือ ในเมื่อเราบริสุทธิ์เราก็ควรจะได้รับความยุติธรรมตรงนั้นครับพร้อมต่อสู้เต็มที่ครับเพราะเราก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจเรามาตั้ง
ครับเพราะเราเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับครอบครัวน้องชมพู่อยู่แล้วครับเป็นทนายมือดีท่านหนึ่งก็ ท่านก็พยายาม คุยเรื่องกฎหมายให้เรา รับทราบแล้วก็รับรู้เบื้องต้น ก็ก็คงต้องดู ก่อนว่าทางเจ้าหน้าที่เขาจะ สรุปสำนวนคดียังไงครับก็ต้องดูตอนต่อไปครับ
ประเด็นเรื่องที่ แม่น้องชมพู่บอกว่าติดใจเรื่องเงื่อนเวลาของลุงพลเนี่ยนะฮะ วันนี้ทนายรัชพลนอกจากไปบ้านของลุงพลแล้วก็ไปบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ด้วยนะ ค่ะ
ก็ได้ไปคุยไปถามกันว่าเออข้อมูลเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของเงื่อนเวลาสิบเอ็ดพฤษภาคมที่แม่น้องชมพู่เคยบอกเคยพูดเอาไว้นะครับ
แม่น้องชมพู่ ก็พูดคุยอธิบายชี้แจงให้กับทนายรัชพลฟังนะครับ บอกว่าที่ติดใจในตัวลุงพลเนี่ยขอให้เป็นการทำงานของตำรวจในการทำงานก็แล้วกัน
ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย แต่แม่น้องชมพู่ยืนยันว่าที่บอกออกไปที่พูดออกไป ไม่ได้ชี้เฉพาะว่าสงสัยลุงพล หรือบอกว่าลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัย
แม่น้องชมพู่บอกว่าถ้าจะสงสัยก็เคยบอกเคยพูดไปแล้วว่าสงสัยคนในหมู่บ้านทั้งหมดนั่นแหละ ทุกคนก็ต้องถูกตำรวจตรวจสอบทั้งหมด แล้วก็รวมทั้งตัวพ่อกับแม่น้องชมพู่ด้วย
ไม่ใช่ว่าไปสงสัยคนอื่นแล้วตัวเองไม่ได้สงสัย ทุกคนก็ต้องตอบข้อสงสัยของตำรวจทั้งหมด ค่ะ
และที่สำคัญก็คือตัวแม่น้องชมพู่เอง บอกว่าตัวเองไม่ได้มีอำนาจไปชี้ว่าใครถูกใครผิด ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับการทำงานของตำรวจ
แต่เมื่อเรื่องราวมันมาถึงวันนี้ณขณะนี้เนี่ย แม่น้องชมพู่ยอมรับว่า ทุกวันนี้ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวของแม่น้องชมพู่
กับครอบครัวของป้าแตนที่เป็นพี่สาวกับลุงพลที่เป็นพี่เขยเนี่ยคงไม่เหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกันเลย
แต่ยืนยันว่าก็ยังมีความรักความหวังดีระหว่างกันเหมือนเดิมนั่นแหละ
แต่เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีรอยร้าวเกิดขึ้นอันนี้ยอมรับ
แล้วแม่ก็ยังไม่ได้เสียป้ากับลุงไปนะ
เพราะแม่ไม่ได้ตัดเขาทิ้งเลยแม่ไม่เคย
ไม่เคยเรียกป้ากับลุงที่ไม่ใช่พี่เลย

ความรักน่ะคือมันก็รักกันอยู่
แต่ความห่างความอะไรมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว

รู้สึกอะไรนิดหน่อยบ้างใช่ไหม

ค่ะ เรายังเป็นพี่น้องกันอยู่ ครับ

ครับ ผมก็เป็นห่วงอะ
แล้วก็อยากให้อยากให้ดีกันมากกว่านะอืมครับ อืมนี่นะคะ

มันมีประเด็นต่อเนื่องจากกรณีที่

เมื่อคืนนี้นะคะมีบางคนเขาตั้งข้อ

การที่ป้าทินหายตัวไป

กับการที่ลุงพลปักทูบกลับหัว

ร่วมกับทางครอบครัวของน้องชมพู่ที่วัดถ้ำ
ภูผาแอกครับหมอธรรมตาทิพย์
บอกนะคะบอกว่าเกี่ยว

แต่บางส่วนเนี่ยมันเกี่ยวกับกรณีที่

บอกกับติทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ

บนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเป็น

และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดถ้ำภูผาแอก

ปักกลับหัวที่กระถางทูบ

แต่ถ้าหากปักทูบลงบนพื้นดิน

ที่ขอพระแม่ธรณีช่วยเหลือเปิดทางให้หา
คนร้ายถึงแม้ลุงพล

แต่ก็ไม่มีผลเพราะการกระทำ

อาจจะต้องพบเจอกับบางสิ่งที่กระทำลงไป

อันนี้หมอธรรมตาทิพย์พูดนะคะคุณผู้ชม
หมอธรรมตาทิพย์บอกกับติทีมข่าวของเรา

ว่าอ้าวแต่ลุงพลเขายังมีกำลังใจเยอะมากนะ

เป็นเพราะบุญบารมีที่ลุงพลเคยสร้างเอาไว้

ถามต่อว่าแล้วจะทำยังไงล่ะ
ให้อาเภษนี้หมดสิ้นไป

ต้องไปไหว้ขอขมาที่สารหลักบ้าน

และเป็นที่นับถือของชาวบ้านกกอก

ส่วนกรณีของถ้ำน้ำลอด
ทีมข่าวของเราไปสำรวจมานะคะ

ที่คนร้ายจะนำตัวน้องชมพู่
ไปซ่อนเอาไว้ในถ้ำน้ำลอด

จากจุดที่พบศพของน้องชมพู่ค่ะ
ปักทูบใส่กระถางเอาทั้งหัวลงล่ะ ทำไมเขาจึงทำอย่างนั้น ถ้าจะทำต้องเอากลับหัวลงที่พื้นดินให้

ที่ปักที่ปักลงกระถางทูบเขาบอกเป็นเคล็ดครับ แต่มัน ใช่ แต่มันลบหลู่

เพราะว่าเราเอาเอาจากพื้นดินขอจากนาง
ธรณีขึ้นไปบูชาแล้วนี่ ลบหลู่ผู้มีอิทธิฤทธิ์ในถ้ำนั้น
ถึงแม้ว่าจะไปขอคำมาแล้วแต่ก็ยังคำมาไม่หมดใช่ไหมครับ เราทำไปแล้ว
เราทำไปแล้วนะมันเก่ากลับคืนมาไม่ได้
คล้ายๆกับลบหลู่เขาไง อืม อืม แล้วแล้วเขานี่คือแบบว่า
ต่อไปต่อไปนี้มันจะเกิดอะไรกับชาวบ้านอีกไหมครับผม มันจะร้อน
พ่อบอกว่าบ้านกอกนะเดี๋ยวนี้มันก็ครึ่งหนึ่งแล้วนี่ ครับ
เดี๋ยวนี้มันก็เป็นสองฟักสองฝ่ายไปแล้ว อันนี้เป็นความเชื่อ
ในมุมของหมอธรรมตาทิพย์นะคะแต่คุณผู้ชมต้องฟังคำตอบของลุงพลในประเด็นนี้
ลุงพลนี่โอ้โห ตอบแบบทันควันเลย ลุงพลบอกว่าก็คราวก่อน
ลุงพลก็ทำพิธีขอขมาหลังปักทูบกลับหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วทำไมหมอธรรมคนนี้ เอาประเด็นนี้มาพูดต่อเนื่องไม่จบไม่สิ้นสักที
ถ้าเป็นความสบายใจของชาวบ้านที่นี่ลุงพลพร้อมจะทำตาม
ให้ขอขมาลุงพลก็ขอขมาให้ทำอะไรเพื่อความสบายใจของคนในพื้นที่
ลุงพลทำหมดอืมแต่ลุงพลขอบอกว่าถ้าหมอธรรมคนนี้
ยังติดใจในเรื่องของการปักทูบกลับหัวเนี่ยนะ มา ให้มาเจอกันที่บ้านหน่อย
ลุงพลเชิญเลยค่ะบอกว่ามาคุยกันที่บ้านดีกว่า
จะได้ไม่ต้องพูดไปเรื่อยแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นนะคะ ครับ
ถ้าหมอธรรมท่านนี้ยังยังพูดซ้ำเหมือนกับพูดอย่างเดิมนะ
เดี๋ยวผมก็อยากจะเชิญมาที่บ้านหน่อยให้แม่พูดแล้วผมจะอัดคลิป
อัดคลิปทุกอย่างไว้เป็นหลักฐาน ถ้าว่ายังไม่หยุด เพราะว่า
การที่บอกว่าผมไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ลิ้นนี่
ผมก็ได้ไปขอคำมาท่านแล้ว ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำถูกต้องแล้ว
เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยที่ผมทำเรื่องแบบนั้น
ซึ่งผมก็น้อมรับ ทุกข้อคอลหาผมก็ได้ทำการขอคำมาไปแล้ว
แต่ท่านยังไม่พอใจผมก็อยากจะให้ท่านมาหาผมเหมือนกันว่า
ให้มาคุยกันที่บ้านเลยนะอยากจะฝากบอกด้วยว่า
หมอธรรมท่านนี้รู้สึกว่าจะมีอิทธิพลมากเหลือเกิน
กับเรื่องแบบนี้ก็อยากจะเชิญท่านมาที่บ้านนะ
ก็ถ้าสิ่งไหนที่ท่านอยากให้ผมทำจริงก็

นี่แหละฮะเรื่องกรณีประเด็นที่เกิดขึ้นตรงนี้นะ
แล้วก็ให้ฟังทั้งสองฝ่ายนะครับ ทุกผู้ชมครับ
พูดถึงลุงพลคุยถึงป้าแตนหน่อยกันแล้วกัน
ภรรยาของลุงพลนะครับ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้
ช่วงที่คุณอุ๊บวิริยะลงไปในพื้นที่เนี่ยไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
คุยกับลุงพลคุยกับป้าแตนเนี่ยคุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราก็ลงพื้นที่ไปด้วย
ที่บ้านกอกแล้วได้คุยกับป้าแตนนะคุยไปคุยมาก็เลย
เอ้า ป้าแตนเขาบอกว่าเขาชอบนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณตายอรไทยมาก
ชอบตายอรไทยมากนะฮะที่คุณจักรีนเคยไปคุยกับป้าแตนนะนะ
บังเอิญคุณจักรีนก็ได้เจอกับตายอรไทยอีกพอดีเลยนะครับ
คือคุณตายอรไทยบอกว่าก็ติดตามข่าวเรื่องของน้องชมพู่อยู่นะ
ติดตามอยู่ทุกวันนี่แหละฝากให้กำลังใจถึงทุกคนเลยนะ
คนในพื้นที่บ้านกกอกนะ คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ครอบครัวน้องชมพู่
หรือแม้กระทั่งลุงพลป้าแตนแต่วันนี้ เผอิญป้าแตนเขาบอกว่าชื่นชอบคุณตายอรไทยมาก
คุณตายก็เลย ฝากสวัสดีมาเป็นพิเศษนะฮะเดี๋ยวฟังนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่คุณตายอรไทยเขาฝากให้กำลังใจทุกคนเลยนะฮะ
ครอบครัวน้องชมพู่ทุกคนคุณพ่อคุณแม่ชาวบ้านกกอก
ทุกท่านชาวบ้านกกตูมทุกท่านนะครับ
เพราะเอิญคลิปนี้ฝากเป็นพิเศษถึงป้าแตน
แล้วนี่ฮะคุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่น
ก็เลยเอาไปให้ป้าแตนดู ดูป้าแตนยิ้ม

เห็นไหมนี่ป้าแตนยิ้มเลย
แตนบอกว่าโอ้โหดีใจมากฝากขอบคุณไปยัง คุณตายอรไทยด้วย
เพราะว่าชื่นชอบตายอรไทยมากชื่นชอบมาตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่ตอนนั้นทำงานโรงงานป้าแตนเคยเป็นสาวโรงงาน
แล้วตอนนั้นเนี่ยที่ทำงานโรงงานเนี่ยตอนสาวเนี่ยโอ้โหเคยมีเพื่อนทัก
บอกว่าป้าแตนเนี่ยหน้าเหมือนตายอรไทยนะ นี่ฮะ
เดี๋ยวถ้ามีรูปตอนสาวนี่ต้องเอาเทียบให้ดู

แตนบอกเพื่อนทักบอกเอ๊ะป้าแตนนี่หน้าเหมือนตายอรไทยนะ
แตนบอกเมื่อก่อนคนทักเยอะนะ
แล้วไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ทักเท่านั้นด้วยนะนี่ฮะ
เดี๋ยวต้องดูกับตายอรไทยเออนี่ต้องอย่างนี้นะ
ลูกชายคนโตเนี่ย น้องโอมเนี่ยตอนเด็กนะ
แตนบอกเห็นตายอรไทยในทีวีเรียกแม่แม่
บอกเออหน้าเหมือนกันนะ เหมือนไหมคล้ายนะ ค่ะ
เดี๋ยวต้องให้ป้าแตนแต่งหน้าแต่งตัวแบบให้คล้ายคุณตายอรไทยดูหน่อยนะ
สวยทั้งคู่นะครับหน้าออกแนวหวานเหมือนกันนะครับ
แตนก็เลยร้องเพลงของ นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังตายอรไทยให้ฟังด้วยนะครับ
เดี๋ยวดูหน่อยว่าหน้าคล้ายแล้วเนี่ยเสียงจะเป็นยังไง
สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้ากอดกระเป๋าใบเดียวติดกาย
กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบมปลาย
ลาทุ่งดอกคูณสวัยมาอาศัย
ชายคาป่าปูน
เอาแรงเป็นทุน สู้งานเงินเดือนต่ำ
เก็บเงินเข้าเรียนภาคคำก่อความหวังบนทางฟื้นฝุ่น
สังคมเมืองใหญ่ ขาดแคลนน้ำใจเจือจุน
ใช้ความอดทนเติมทุน
ตาอยู่ไอ้ ไอ้ยังเกาะ ไอ้จอทีวี มันบอกแม่แม่ แพงเพิ่น เอาเพิ่น

เพลงแต่ละเพลงที่ออกมาแรกๆมันจะตรงกับกับช่วงจังหวะที่เขาเป็นจังซี่ไหม เพลงที่ป้าแตนร้องนี่ดอก
ย่าในป่าปูน นี่เพลงดังของต่ายอรไทย สาวโรงงานนะ คนต่างจังหวัดที่เดินทางมาทำงาน ค่ะ
กรุงเทพเนี่ยโอ้โหคุณเขียนมาสอน ฟังเพลงนี้นี่น้ำตาจะไหล เพลงนี้สุดยอด ครูสลาแต่ง นะฮะ อันนี้ฮะก็คุณต่ายอรทัยก็ฝากให้กำลังใจทุกคนนะครับอืม ค่ะ อืม

ลุงพลป้าแตนคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่

นี่เป็นคลิปที่พูดถึงเป็นพิเศษให้กับป้าแตน

ค่ะครับเอาล่ะทีนี้คุณผู้ชมที่ถามถึงเจ้าปลาส้มค่ะครับ
ถามถึงกันมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการเพราะเราบอกคุณผู้ชมไปว่าเจ้าปลาส้ม
ร่วมทีมที่ออกตามหาป้าทินที่หายตัวไป นะคะเมื่อคืนนี้ ใช่ครับ
คือเมื่อคืนนี้ค่ะทีมที่เขาค้นหาป้าทินเนี่ย
สองร้อยกว่าคนเขาก็แบ่งเป็นทีมย่อย
มีน้องหมาสามตัว ร่วมออกค้นหาป้าทินด้วยนะคะ
ตัวแรกคือติงติงเพศเมียสีขาว อีกตัวหนึ่งคือเจ้าดำเพศผู้
และโอ้โหเจ้าเก่าขาประจำนักสำรวจภูเขา
เจ้าปลาส้มเป็นหมาคู่ใจของน้องชมพู่นะคะตอนนี้สนิทกับทีมข่าวของเรามาก
เจ้าปลาส้มพาทีมข่าวของเราไปนู่นไปนี่ขึ้นเขาอยู่ตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ ครับ
ก็ช่วยกันตามหาป้าทินคือสุนัขสามตัวก็ไปด้วย
หนึ่งในนั้นคือปลาส้มครับเมื่อคืนนี้พอเจอป้าทินตอนตีหนึ่ง
โล่งใจดีใจว่าป้าทินปลอดภัย แต่คนก็เอ๊ะอ้าวแล้วปลาส้มล่ะ
กลับมาหรือยัง พ่อของน้องชมพู่บอกว่าเป็นห่วงเจ้าปลาส้ม
เพราะมันไม่ได้เดินตามพ่ออย่างเดียวนะคะตามชาวบ้านทุกคนอะครับ
ไม่ว่าเดินไปไหนทางไหนมันไปกับเขาด้วยหมด พ่อบอกว่าก็เห็นนะว่าปลาส้ม
ตามทีมข่าวของเราขึ้นภูเหล็กไฟอยู่บ่อยบ่อยแต่ที่เป็นห่วงก็คือ
ปลาส้มไม่เคยมาฝั่งห้วยวังฮีฝั่งที่ป้าทินหายตัวไปหลงป่าค่ะ
ครับไม่เคยมาฝั่งนั้นพ่อของน้องชมพู่ก็เลยเป็นห่วงนะคะ
ปลาส้มหายเหรอพ่อ หาย หายไม่เห็น ฮะผู้เจ้าเชื่อว่า
ไปกับทุกคน เออมันไม่เคยมาไหมพ่อ ไม่เคยมาถึงนี่หรอกแต่
เคยมาป่ามันต้องขึ้นเก่า มันต้องกลับมา เก่า เอาก็มาได้โทรทัศน์อันนี้ไปเนาะ มามาเป็นเรื่องใหม่ มา ตัววินนี่
นี่ค่ะคือพ่อของน้องชมพู่เป็นห่วงตั้งแต่เมื่อคืน
ตั้งแต่ระหว่างทางอันนี้คือภาพบรรยากาศตอนที่พักกลางทางนะคะ
อืมระหว่างตามหาป้าทินนะคะ
มันตามทุกคนอะใครเดินไปไหนมันก็ตามไปหมดนะคะ
ทีนี้ค่ะพ่อบอกว่าก็มั่นใจว่าปลาส้มไม่หลงอยู่บนภูเหล็กไฟแน่นอน
เพราะนิสัยของปลาส้มคือชอบเดินตามคนครับเชื่อว่าปลาส้มต้องเดินตามใครสักคนแหละ
ก็เชื่อว่าอาจจะเดินลงมาตามคนลงมาแล้วแต่กลับบ้านไม่ถูกนี่นะคะ
ชาวบ้านกกตูมที่ช่วยขึ้นไปตามหาป้าทินก็บอกว่าจริงแล้วเมื่อคืน
เจ้าปลาส้มลงมาแล้วนะคะ ลงมากับชาวบ้านกกตูมทางภูกระโล้น
ครับ แต่ปลาส้มไม่คุ้นทางฝั่งนั้น ไม่คุ้นทางฝั่งภูกระโล้น อืม
คือชาวบ้านกกตูมบอกว่าเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์
มาส่งปลาส้มปากทางเข้าหมู่บ้านกกอก
แล้วปล่อยให้ปลาส้มวิ่งกลับบ้านเอง แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ปลาส้มครับ
วิ่งกลับถึงบ้านหรือยัง พ่อแม่ของน้องชมพู่ก็เลยคิดว่าปลาส้ม อืม
น่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งเพราะว่าปกติปลาส้มไม่เดินบนถนนนะคะ
เพราะว่ามันจะกลัวสุนัขตัวอื่นของบ้านอื่นอาจจะมากัดมาแกล้ง
ก็เลยไม่กล้าเดินบนถนนครับแต่ลงมาจากภูหรือยังลงมาแล้วแน่
เพราะว่าชาวบ้านกกตูมบอกว่าพาแบบขึ้นจักรยานยนต์มาส่งที่ทางเข้าหมู่บ้านกกอกอะ
ครับเราถามล่าสุดไปยังคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะฮะบอกว่าปลาส้มยังไม่ได้กลับบ้านนะฮะ
อืม แล้วที่บ้านตอนนี้เขาบอกโอ้โหเป็นห่วงมากเพราะว่า คืนนี้ฝนฝนก็ทำท่าจะตกมาเยอะด้วย
ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยพรุ่งนี้พ่อกับแม่น้องชมพู่บอกว่า
ถ้าปลาส้มยังไม่มาที่บ้านอีกนะสงสัยพรุ่งนี้ต้องออกตามหาแล้วล่ะ โอ้โห
ก็จะไปตามหาจากจุดที่มีชาวบ้านให้เบาะแสเอาไว้อะ ใช่บอกมาให้ลงรถจักรยานยนต์
ปากทางเข้าหมู่บ้านกกอกตั้งใจว่าปลาส้มคงวิ่งกลับเข้าบ้านเองถูก
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันอาจจะไปอยู่ตรงจุดไหนยังไงหรือว่าอะไรยังไงเอาเป็นว่า
ถ้าใครเจอปลาส้มนะฮะพี่ป้าน้าอาแถวนั้นก็คงรู้อยู่แล้วนะคะ
ว่าปลาส้มมันอยู่บ้านไหนอะไรยังไงก็ฝากบอกหน่อยฝากแจ้งกันหน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่คุณอุ๊บวิริยะ นักปั้นดาราชื่อดังไปที่บ้านกกอก
แล้วก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คงจะยังไม่สร้างอะ
ซีรีส์กกอกอะนะครับแต่นักปั้นมือทองได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวล่าสุดนี่ครับ
บอกว่าเตรียมคว้าลุงพลชัยพล แห่งบ้านกกอกเนี่ยนะ มาเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
โอ้โหแล้วนี่ข้อความตรงนี้นะฮะ ดูบอกว่าเพลงคนเดียวในดวงใจ ของศิลปินธันวาราศีธนู
ที่จะนำลุงพลมาเล่นมิวสิกวีดีโอประกบกับพี่อุ๊บวิริยะ ลุงพลได้ค่าตัว หนึ่งแสนบาท
อันนี้พี่อุ๊บเขาพิมพ์นะแล้วบอกว่าพี่อุ๊บเนี่ยได้สองหมื่น
นำค่าตัวจะเอาไปช่วยสังคมอะไรก็ว่ากันไปคุณแม่สาวิตรีกับพ่ออนามัยกำลังดูเพลงเล่นเอ็มวีให้อยู่ครับเนี่ย
พี่อุ๊บบอกนะครับ เราก็ถามพี่อุ๊บ พี่อุ๊บยืนยันว่าวางแผนติดต่อลุงพล
ของธันวาราศีธนูจริง ซึ่งพี่อุ๊บก็สนิทกับธันวาราศีธนูอยู่แล้ว
แล้วก็อธิบายว่าก่อนหน้านี้ธันวาราศีธนูเคยติดต่อพี่อุ๊บ
เพลงนี้เนื้อหามันเหมาะกับชีวิตลุงพล พอฟังเพลงคนเดียวในดวงใจแล้วก็วาดภาพ
ไปถึงหนุ่มหล่อบ้านนาใส่เสื้อเชิดขับรถมอเตอร์ไซค์เท่ ค่ะ
ก็เลยนึกถึงลุงพลขึ้นมาที่ท่านเห็นนี่คือธันวาราศีธนูนะฮะ พี่อุ๊บวิดีโอคอลกับเรานะแล้วก็บอกว่าได้บอกกับ
ธันวาซึ่งเป็นเจ้าของเพลงธันวาก็เห็นด้วย คุยกันเรื่องค่าตัวแล้วพี่อุ๊บได้ค่าตัวสองหมื่นบาท
เดี๋ยวจะเอาไปช่วยสุนัขช่วยแมวลุงพลตกลงพี่อู๋บอกว่าได้หมื่นนึงนะฮะไม่ใช่หนึ่งแสน
ในเฟซบุ๊กอาจจะพิมพ์ผิด นะ พี่อุ๊บ เกินไปตัวหนึ่ง ค่ะ พิมพ์ศูนย์เกินมาตัวหนึ่ง
แต่ค่ามันไปเยอะนะ อุ้ยศูนย์นี่มีความสำคัญนะเลขศูนย์นะ ค่ะใช่
มีความหมายถ้าอยู่ข้างหลังนะอยู่ข้างหน้าไม่เกี่ยว พี่อู๋บอกหมื่นนึงนะ
ฝากบอกลุงพลด้วยหมื่นนึงนะ พี่อุ๊บบอกด้วยว่า
ไม่ได้จะปั้นลุงพลเป็นนักร้องอะไรจะชวนมาเล่นเอ็มวีเดี๋ยวสิบเก้าสิงหาคมนี้
คุณอุ๊บวิริยะจะไปหมู่บ้านกกอกอีกครั้งหนึ่งจะไปคุยกับลุงพลป้าแตน
ถ้าเกิดตกลงโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวมีงานจะมอบให้อีกงานหนึ่งด้วย
คืองานเป็นนายแบบนางแบบ จะถ่ายภาพเวดดิ้งภาพแต่งงานอะ
ถ่ายให้แบบสวยเลยให้ค่าตัวหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็ยังจะจีบลุงพลให้มาเดินแบบที่กรุงเทพด้วย เหรอคะ?
บอกว่ามีงานในวงการให้ทำอะเดี๋ยวจะไปคุยกับลุงพลอีกทีนึง
ก็เล่นด้วยแต่มันไม่ใช่สื่อสารในแนวเกย์อะไรนะก็เป็นไปถ่ายที่กอกเลย
เป็นแนวลูกทุ่งชนบทอะไรประมาณนั้นมันเป็นเรื่องคนเดียวในดวงใจจริง
อยากได้ป้าแตนเล่นด้วยนะ เพราะว่าเพลงมันบ่งบอกเลยถึงว่ารักคนนี้มาก
และป้าแตนก็คือคนที่ลุงพลรักมากที่สุดถ้าถ้าป้าแตนเล่นด้วยก็โอเคเลย
จริงก็ยังไม่ได้คุยกับป้าแตนแต่ลุงพลก็มีสิทธิ์ที่จะเล่น
แล้วก็ค่าเหนื่อยก็ให้ลุงพลหมื่นนึงนะฮะย้ำหมื่นนึงนะครับ
ไม่ใช่หนึ่งแสนเพราะมีสื่อไปเขียนว่าแสนบาทบางเรื่องมันไม่ได้เกี่ยวพันกับน้องชมพู่ฮะ
เราก็สามารถเล่นได้เพราะว่ามันก็เป็นการทำงานเดี๋ยวก็คงจะต้องไปชี้แจงรายละเอียดให้กับลุงพลที่กกอกในวันที่สิบเก้าวันที่ไปทำบุญร้อยวันน้องชมพู่ที่กกอกนะครับ
ว่าบางงานเราไม่ได้เกี่ยวพันกับน้องชมพู่เลยก็ถือว่าตรงนี้เป็นเป็นการทำงานมีรายได้
คนเราต้องกินต้องใช้และเป็นสิ่งที่ลุงพลจะภาคภูมิใจเพราะว่าลุงพลทำงานและได้เงิน
พี่อุ๊บก็บอกผ่านทางคุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรามา
พี่อุ๊บอย่าลืมเข้าไปแก้เฟซบุ๊คพี่อุ๊บด้วยนะฮะลบเลขศูนย์ไว้ตัวหนึ่ง นะคะ
เนื่องจากว่าพี่อุ๊บเองเนี่ยที่จะเล่นด้วยแล้วก็จะนำเงินส่วนตัวที่ได้ของพี่อุ๊บเองนะ
ไปช่วยเหลือสังคมช่วยสุนัขช่วยแมวถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ส่วนลุงพลนะครับบอกว่าก็จะช่วยเหลือสังคมเหมือนกันจะช่วยส่วนรวมเหมือนกัน
เพราะปกติตัวเองก็เป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมอยู่แล้ว แต่อาจจะต้องพิจารณาหน่อยหนึ่ง
ว่าอยากจะให้จบเรื่องคดีของน้องชมพู่ก่อนดีไหม
ถ้าเกิดว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางคดีแล้วก็เชื่อว่า
ก็ถ้าเป็นงานช่วยสังคมก็ยินดีครับแต่
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับทางครอบครัวจะอนุญาตไหมครับ
ถ้าเป็นด้านการช่วยสังคมเป็นด้านจิตอาสาผมก็คนหนึ่งก็เป็นจิตอาสามีความ มีความเป็น
จิตอาสาสูงอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของด้านครอบครัวด้วย ถ้าเกิดไม่ไปกระทบ สภาพจิตใจของพ่อแม่น้องชมพู่ก็ยินดีครับ
ก็อยากช่วยสังคมกลับคืนเหมือนกับอย่างที่ผมได้รับ
สิ่งที่ผมได้รับมาเป็นสิ่งที่ของที่มีค่ามาก
ถ้าเรื่องไหนที่เป็นการช่วยเหลือสังคมส่วนรวม

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้เหตุการณ์ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีก่อน
ความเคลื่อนไหวทั้งหมดวันนี้นะ พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ ค่ะ นะคะพรุ่งนี้ค่อยตามกันต่อ